สวนดุสิตโพลเข้าไปสำรวจความเห็นของประชาชน
ในช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาว่า
จะรับหรือไม่รับร่างรัฐมนูญฉบับอาจารย์มีชัย
ประมาณร้อยละหกสิบบวกลบนิดหน่อย
บอกว่าไม่แน่ใจสัดส่วนมากที่สุดนะครับ

ประมาณบอกว่าอาจจะรับและร้อยละสิบหกโดยประมาณบอกว่าอาจจะไม่รับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสำรวจซาวเสียงกลุ่มตัวอย่างกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
แล้วก็นำไปสู่ข้อถกเถียงกันว่าณขณะนี้แล้วเนี่ยเหมาะสมไม่เหมาะสมค่ะ
ดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนแล้วจะเลือกตั้งหรือว่าไม่เลือกตั้งเมื่อไหร่นะ
จะรับหรือไม่รับก็ต้องดูเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูลให้เข้าใจอย่างชัดเจนกันก่อนนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็มีเวทีเสวนาที่น่าสนใจอาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุล
ก็มาชำแหละร่างรัฐธรรมนูลก็มีการแสดงให้ดูเลยว่า
ถ้าหากมีการเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมเนี่ยแต่ละพรรคการเมือง
จะได้ที่นั่งกันกี่ที่นั่งบ้างเดี๋ยวมีตัวเลขมาให้ดูด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ต้องถามนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะว่าจะตามรถแมพไหมจะเลือกตั้งเมื่อไหร่

ไม่พูดแล้วแต่ว่าวันนี้นักข่าวถามว่านายกอารมณ์ดีหรือยังคะ
นายกทำแบบนี้ ไม่พูด
แต่นายกบอกว่าหงุดหงิดตั้งแต่ตีสี่เลยเพราะว่าเห็นงานเยอะไปหมดเลย
ครับผมถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับนายกยังไม่พูดแต่คนที่พูดได้ตอนนี้
น่าจะเป็นอาจารย์มีชัยนี่แหละโอ้โห ปรมาจารย์ด้านกฎหมายแล้วก็เป็นประธานในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยนะครับ ค่ะ
อาจารย์มีชัยล่าสุดนี้บอกว่าเตรียมที่จะปรับบทเฉพาะการแล้วนะครับให้มีการเลือกตั้งเนี่ย
โดยให้สอดรับไปกับการที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้ประกาศชัดก่อนหน้านี้ว่าอย่างน้อยคือประมาณเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
นายมีชัยฤชุพันธ์นะครับประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรทบอกว่ากรทนั้นมีแนวคิดปรับปรุงเนื้อหาของบทเฉพาะการในร่างรัฐธรรมนูญ
เพื่อให้มีการเลือกตั้งที่เร็วขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งก็อาจจะกำหนดให้เร่งพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการเลือกตั้งประมาณ ห้าถึงหก ฉบับให้แล้วเสร็จและมีผลบังคับใช้ก่อนเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง
โดยไม่จำเป็นว่าต้องให้กฎหมายลูกมีผลบังคับใช้ทั้ง สิบ ฉบับ ตามที่บัญญัติเอาไว้ในบทเฉพาะการของร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็จะมุมมองคล้ายๆกันกับที่อาจารย์วิษณุเครืองามเคยได้มีการพูดถึงประเด็นนี้ก่อนหน้านี้เหมือนกันนะครับ
ด้านนายกรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่าไม่ขอจะพูดถึงเรื่องร่างรัฐธรรมนูญอีก เพราะว่าคำถามนี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่ประเด็นการเลือกตั้งอยู่นั่นเองครับ
ก็เลือกไปอยากเลือกเลือกไป นะ ถ้าเลือกแล้วมันไม่ดีก็อย่ามาโทษผม หรือโทษอีก หรือมันดีอยู่แล้วก็ไม่รู้สินะถ้าดีอยู่แล้วก็เชิญนะ นะผมไม่ได้ไปขัดแย้งอะไรท่านอยู่แล้ว
ใช้เมื่อนำคะแนนจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาเทียบจำนวนสสปรากฏว่าพรรคเพื่อ
ไทยจะได้สสสองร้อยยี่สิบสองคน น้อยลงกว่าระบบเลือกตั้งแบบเดิม พรรคประชาธิปัตย์น่าจะได้
ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน ส่วนพรรคขนาดกลางอย่างภูมิใจไทยได้ ห้าสิบห้า คน เพิ่มจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ได้
คน พรรคชาติไทยได้ ยี่สิบสี่ คนจากเดิม สิบเก้า คน ทำให้เห็นว่าระบบจัดสรรปันส่วนผสมของ
นายมีชัยทำให้พรรคใหญ่จำนวนสสลดลง แต่พรรคขนาดกลางมีอำนาจต่อรองกลายเป็น
รัฐบาลผสม ส่งผลให้รัฐบาลอ่อนแอ และพรรคขนาดเล็กก็จะอยู่ลำบาก ซึ่งถือเป็นจุดอ่อน
ที่อาจจะทำให้ประชามติไม่ผ่าน ดังนั้นควรแก้จุดอ่อนต่างๆให้เป็นที่ยอมรับ
เพราะมองว่าระบบเลือกตั้งควรนำระบบของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมาใช้น่าจะดีกว่าค่ะ ผมเรียนว่าเรื่องนายกคนนอกเนี่ยละเอียดอ่อนนะครับ เพราะเป็นสิ่งที่มันเคยมีและมันมีขึ้นมาเพราะเหตุการณ์พฤษภาคม สองห้าสามห้า นะ เรื่องนี้ละเอียดอ่อน
อดมาก เพราะจะทำให้เกิดผนวกกับความไม่
ไว้วางใจ ว่าเอ๊ะจะมี การสืบทอดอำนาจหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เรื่องนี้จะถูกมองว่าเป็นการเปิดช่องหรือเปล่า
แต่ว่าเอาละตัวแก้เนี่ยมันก็พอฟังได้นะครับ
เรียกว่าถ้าใครต้องการจะเป็นนายกหลังเลือกตั้งเนี่ย
ชื่อของคนเหล่านั้นต้องมาปรากฏ ให้เห็นก่อนเลยนะครับ
ถ้ามีสสห้าร้อยคน ห้า ห้า ยี่สิบห้า คือไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คน
มีอยู่แค่สามพรรคเองครับที่ผ่านมา
ที่มีสสเกินไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คนก็มี สาม พรรค
ง่ายคือรายชื่อของนายกก็ยังอยู่ในพรรคใหญ่สุดสามพรรค
ขณะที่นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ
เห็นว่าการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญประชาชนต้องมีทางเลือกที่ชัดเจน

เพราะดูจากสถานการณ์วันนี้หากประชามติไม่ผ่าน
ปมปัญหาทางการเมืองจะมีมากขึ้น

เนื่องจากอาจจะกระทบกับรถแมพที่วางไว้
ซึ่งสังคมโลกตอนนี้ก็กำลังจับตามองอยู่ค่ะ
ด้านนายสุริยสัยกตศิลาผู้อำนวยการสถาบันปฏิรูปประเทศไทย
หนึ่งในนักวิชาการที่จะร่วมงานสัมมนาวิชาการเรื่อง
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับกรทปฏิรูปได้จริงหรือ

กรณีที่คศไม่อนุญาตให้จัดงานในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ว่า
เป็นเพราะทางผู้จัดงานแจ้งขออนุญาตอย่างกระทันหัน
ซึ่งตามหลักเกณฑ์ต้องขอก่อน เจ็ด วันจึงอนุญาตไม่ได้
แต่ว่าเรื่องนี้นะคะผู้จัดงานยืนยันว่าจะจัดงานสัมมนาแต่เปลี่ยนสถานที่แล้วก็เปลี่ยนวัน
เพื่อให้ครบหลักเกณฑ์ตามที่คสช.กำหนด
ทั้งนี้นะคะมองว่ารัฐธรรมนูลเป็นเรื่องของประชาชนประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วม
เช่นนั้นอาจไม่ถูกยอมรับในขั้นตอนการทำประชามติ
แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะมีการจัดเสวนาวิชาการเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ร่างรัฐธรรมนูญ
เช่นเดียวกันนะครับวันจันทร์หน้า แปด กุมภาพันธ์ครับ
ซึ่งนายพิษพงศวรรค์อาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินรายการงานเสวนา
หัวข้อคืออวสารโลกสวยวิเคราะห์ร่างรัฐธรรมนูล
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
ซึ่งก็จัดขึ้นโดยคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นั้นระบุว่างานเสวนาดังกล่าว
อาจารย์พิษบอกว่ายังคงจัดตามกำหนดการเดิม

ซึ่งยังไม่มีสัญญาณห้ามจัดแต่อย่างใด
เพราะเป็นงานทางวิชาการของคณะรัฐศาสตร์

ดังนั้นก็ควรจะมานั่งฟังมากกว่าห้ามนะครับ
ก็เป็นหัวข้อการวิเคราะห์การเสวนา
ในช่วงนี้ของนักวิชาการที่เกิดขึ้นนะครับ